คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์คนไทยเสียชีวิตในต่างแดนกันหน่อยนะคะ
คราวนี้เป็นแหล่งที่หลายคนไปอาศัยอยู่แหละ
สหรัฐอเมริกาคนไทยอยู่เยอะเหมือนกัน
มีผู้ชายไทยคนหนึ่งเขาเปิดร้านอาหารไทยนะคะอยู่ที่นั่น

กำลังที่จะเดินกลับมาที่รถของตัวเองที่เป็นลานจอดรถ
ปล้นแล้วก็ถูกยิงจนเสียชีวิตนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำรัฐจอร์เจียของสหรัฐอเมริกา
รายงานว่ามีคนร้ายยิงนายสมโพธิอารมณ์สุขวัยสามสิบสี่ปี
เจ้าของร้านอาหารไทยในรัฐจอร์เจียเสียชีวิตที่ลานจอดรถ
ขณะที่ผู้ตายปิดร้านแล้วก็กำลังเดินไปที่รถส่วนตัว
เวลาที่เกิดขึ้นคือประมาณสามทุ่มครึ่งของคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา

ผู้สื่อข่าวระบุว่านายสมโพธิซึ่งได้เดินทางไปเรียนต่อปริญญาโท
สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็อาศัยอยู่ที่นั่นต่ออีกหกปี
แล้วก็ตัดสินใจซื้อต่อกิจการร้านอาหารไทย
ตั้งอยู่บนถนนลอเรนส์วิลเมื่อสองปีที่ผ่านมานี้เองค่ะ
คุณแม่ของนายสมโพธิเนี่ยเรียกร้องบอกว่า
อยากให้ตำรวจเร่งหาตัวคนร้ายให้ได้เร็วที่สุด
ก็รับทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วแล้วก็ให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะ
ขณะที่คณะสงฆ์ของไทยในสหรัฐและสมาคมไทยแห่งรัฐจอร์เจีย
ได้กำหนดวันพิธีสวดอภิษฐรรมศพขึ้นเวลา
ค่ำวันพุธตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐ
จะจัดที่วัดพุทธบูชาในเมืองแอดแลนต้า
ในส่วนของทางญาติตอนนี้กำลังรอความชัดเจนอยู่นะคะ
กรณีที่คุณแม่ที่อยู่ในประเทศไทย
ตอนนี้จะเดินทางไปยื่นขอวีซ่าเพื่อไปรับศพลูกชายกลับประเทศ
แต่ว่าถ้าหากว่าไม่สามารถทำได้เรียบร้อยทันการ
ก็อาจจะมีการทำพิธีชาปนกิจที่สหรัฐอเมริกา
แล้วก็ส่งอัฐิกลับมาประเทศไทยค่ะ